คุณผู้ชมคะช่วงนี้หลายคนเดินทางอยู่จะไปไหนมาไหนเนี่ย
อยากให้เดินทางด้วยความลดอุบัติเหตุนะคะไม่ประมาทเหมือนจะเดี๋ยวจะเหมือนเหตุการณ์ที่จะพาไปดูต่อไปนี้
สงขลาค่ะเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลางสามแยกเลยนะคะ
เป็นรถบรรทุกพ่วงเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็ไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์เข้าอย่างจัง
เหตุการณ์นี้ค่ะทำให้คนขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โหถึงกับขาขาดเลยนะคะ
คือมาเร็วเหมือนไม่ได้เบรกเลยอะ พุ่งชนไปบริเวณเนี่ยค่ะสามแยกแบบนี้เลยนะคะ
ตำรวจจะไม่ได้ตั้งข้อหาใครเพราะว่าเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดก่อน
แต่ว่าภาพจับได้ชัดเจนเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณ สิบสี่นาฬิกาเมื่อวันพุธ
อุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงค่ะไปชนกับมอเตอร์ไซค์กลางสามแยกท่าท้อน
บนถนนสายเอเชียตัดถนนลพบุรีราเมศอยู่ที่ตำบลท่าช้าง
อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาเนี่ยนะคุณผู้ชมเห็นจากภาพแล้วนะ
ว่าเป็นรถจักรยานยนต์เขาขับออกมาเขาจะนำข้าวไปส่งหลาน
อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะทีนี้พอถึงสามแยกเนี่ย
จังหวะเดียวกันเลย รถบรรทุกพ่วงวิ่งมาด้วยความเร็ว
คือแทบจะไม่ได้เบรกอะชนจนล้มลงกลางถนนไปเลยอะค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะกู้ชีพเขาก็ไปช่วยชีวิตคนขับขี่รถจักรยานยนต์
ทราบชื่อก็คือนางสาวปัทมาจงรักอายุสามสิบปีเป็นชาวสงเป็นชาวจัง
ตรังโอ้โหบาดเจ็บค่ะครับขาซ้ายเธอขาดเลยนะคะ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่เพื่อรักษาคนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ย
ชื่อว่านายสุนทรมูเกมอายุสี่สิบเอ็ดปีก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนอะค่ะ
จอดรถรออยู่นั่นแหละให้การกับตำรวจบอกว่าก็ ก็ก็ก็ขับมาตามถนนเนี่ยนะคะ
แต่ว่าภาพวงจรปิดก็จับได้อย่างที่เห็นไปแต่ว่าตำรวจเองก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับคนขับรถบรรทุก
ว่าฝ่าไฟแดงหรือว่าเป็นการขับรถโดยประมาทนะคะก็เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดแล้วจะมีการแจ้งข้อหากันต่อไปนะคะ